คุณแม่ไม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
มันมีการแชร์ไปนักข่าวรุ่นใหญ่คนหนึ่งเขาโพสต์
เล่าเรื่องว่าแม่นางเอกดังเนี่ยกลัดกลุ้มใจมากกำลังกลุ้ม
คือเขาเขียนในข้อความนะคะเขาเขียนว่า

เนื่องจากว่าเครียดที่ลูกสาวไม่ยอมเชื่อฟัง
หันไปหลงไหลกับชายหนุ่มที่กลับมาคบหากันอีก
แต่ปัญหาหลักคือทั้งคู่ต่างก็เป็นคนหัวแข็งด้วยกัน
ไม่อ่อนข้อให้ใครง่ายนะคะ

ข้อความบางช่วงนี้ยังบอกอีกว่า
นางเอกนั้นพยายามผลักดันให้ลูกนั้นกลับไปคืนดี
และคบหากับแฟนนุ่มคนเก่าดีกว่า
แต่สุดท้าย แฟนหนุ่มอเหรอ?

แต่สุดท้าย ใช่เปล่าไม่ไม่ใช่เปล่าไม่รู้แฟนหนุ่มออเปล่า

แฟนเก่าแองจี้เขียนแล้วแองจี้เขียนแล้วแองจี้ เขียนว่า อะไรคะ ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ปะล่ะ
ล่าสุดแม่ ยอมรับ ให้ไปปรึกษามาน้องขวัญ

คือจากที่นักข่าวเขียนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย

คุณแม่เขาก็ออกมายอมรับว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่เขาพูดจริงเขาไปปรึกษา
ก็คือหมายความว่าในอดีตเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะ

เขาบอกคุณก๊อฟเนี่ยก็ปีนข้ามรั้วบ้านไป
แล้วก็ไปด่าใช้คำพูดที่ไม่ดี

เพราะว่าความรู้สึกของแม่กับพี่สาวก็ยังเสียอยู่

ใช่เพราะเขาเขียนยังไงว่าแบบไม่รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่แบบดี
ทำให้ที่ผ่านมามีแต่มุมมองในแง่ลบกับครอบครัว

เราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่

แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยตัวลูกเองถ้ามันเป็นอย่างที่แม่ว่าเนี่ย
ก็ควรจะจูงมือกันแล้วก็เข้าไปคุย กับคุณ พ่อคุณแม่เออ เนาะใช อืม เข้าไปคุยกันเนาะให้ เข้าใจ เนาะเออบอกว่าที่ผ่านมานะขอโทษใน อดีตนะขอ่โทษนะถ้าเกิด เมียที่เคยล่วงเกินไปก็ขออโหสิกรรมด้วย ใช่
ที่หนูล่วงเกินพี่หนูก็ขออโหสิกรรม นะ จะ อโหสิกรรมกันเลย ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือในเอ่อเหมือนกับผมเชื่อ
ว่าวุฒิภาวะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยังเด็กไง

แต่จริง ๆ ขวัญเนี่ยนะ หลัง ๆ ที่หนิงได้มีโอกาสเจอแล้วพูดคุยนะ

เย็นแล้วก็มีเหตุผลมีแบบพูดคุยกันรู้เรื่อง
ด้วยอย่างที่พี่หนุ่มบอกแล้ววุฒิภาวะนี่สำคัญ

เขาโพสต์ให้กำลังใจนี่มีนี่อ่านให้ฟังนี่

ก็คือแบบเหมือนกับว่าให้คุณมีความสุข

อยู่รอบตัวคุณนะในทุกวันอะไรอย่างนี้